กลับมาช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมสำหรับใครที่เป็นแฟนเพลงเกาหลีฟังทางนี้ดี
เพราะว่าเรามีคอนเสิร์ตเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะคะซึ่งเป็นการร่วมเฉลิมฉลองครบรอบสิบปี
สารสัมพันธ์ไทยและเกาหลี งานนี้นะคะมีทั้งศิลปินไทยแล้วก็เกาหลีมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ
นี่นะคะเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะคะเตรียมขนศิลปินทั้งไทยแล้วเกาหลี
ฟรีคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ย้ำนะคะฟรีคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบสิบปี
สารสัมพันธ์ไทยกรุงโซโดยความร่วมมือของกรุงเทพมหานครและคิมแจยอง
ผู้อำนวยการส่งเสริมการท่องเที่ยวกรุงโซลเพื่อสืบสานความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
โดยบรรยากาศงานแถลงข่าวก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ มีเหล่าศิลปินทั้งไทยแล้วก็แดนกิมจิมาร่วมงานกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ฝั่งไทยของเราก็นี่เลยนำทีมโดยแกงส้มธนทัศน์นนทนนท์วงซีซั่นไฟว์ดีเจโซดาเจ็ดหนุ่มวง Monster X
ขึ้นมาบอกเล่าถึงความพิเศษและความรู้สึกที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตที่สำคัญในครั้งนี้
โดยทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ารู้สึกเป็นเกียรติ
เชื่อว่ากิจกรรมนี้จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ไทยและเกาหลีแน่นแฟนมากยิ่งขึ้น
พร้อมกับการันตีว่ามีโชว์สุดพิเศษมาฝากแฟนคลับชาวไทยกันอย่างแน่นอน
ที่จะได้ขึ้นโชว์บนเวทีเดียวกันกับศิลปินเกาหลีเชื่อ
ถูกอกถูกใจแฟนชาวไทยอย่างแน่นอนนะคะ

ที่ฉลองความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีแล้วก็เราเองครับ
ซึ่งซึ่งครั้งนี้เราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
ซึ่งเราก็เป็นน้องเล็กสุดด้วยครับ
ก็ตั้งใจเต็มที่สำหรับโชว์ครั้งนี้มาก

ที่เราเตรียมจะเล่นสดที่นี่ที่แรกด้วย
บางเพลงเนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินเราร้องแหละ

เพราะว่าหลายคนน่าจะร้องได้กันอยู่แล้ว

แล้วก็ไม่เคยคิดว่าเราจะได้รับโอกาส
มาโชว์เวทีเดียวกับศิลปินเกาหลีมาก่อนเลยครับ
ปีนี้ก็ได้รับโอกาสก็ต้องบอกดีใจมาก

คืนนี้เขาเตรียมพร้อมระเบิดความมันแล้ว
สำหรับฟรีคอนเสิร์ตสารสัมพันธ์ไทยเกาหลีนะคะ

โซดาไฟอันนี้โซดาไฟ อยากรู้มาก
แบบหน้าเงาอะไรเบอร์นั้นคืออะไรเป็นแบบสไตล์เกาหลีใช่ป่ะ?
ของเราก็เหงื่อออกไง เวลาคุชชั่นอะไรอย่างเงี้ยเออ